เข้ามา
ผ่านก็เอาอยู่งั้นแหละ สี่ ห้า หก เจ็ด
แปดเก้าสิบ เก้าเก้าเก้าเก้าเก้าเก้า
วันทำไมจ้างนานจัง ครบยัง

บ้างของเขาบ้างนะ